อีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเป็นเหตุอุกอาจนะครับ
กรณีของประหลัดอาวุโสอำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสเกต
จ่อยิงจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้ก็สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
เป็นเรื่องของความแค้นนะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะประหลัดอาวุโสอำเภอกันธราบรมฮะ
ก็คือนายบุญชอบพวงจำปายุห้าสิบสามปี
เสียชีวิตเพราะว่าถูกดักยิงนะครับ
ยิงที่ท้ายทอยชายโครงขวาและหัวไหล่รวมสามนัด
เจ้าหน้าที่ตำรวจมาพบร่างจมกองเลือด
ใกล้กันพบปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปดตกอยู่สองปลอก
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนบ้านโคกหนองกี่
เยื้องศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองกี่อำเภอกันธรารม
เมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้นะครับ
ด้านภรรยาของประหลัดอาวุโสให้การกับตำรวจบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุสามีออกมาซื้อของและกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ยืนยันว่าสามีเธอเป็นคนขยันทำงานและไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับใคร
แต่ก็ยอมรับนะสามีเคยลงพื้นที่เรื่องของการป้องกันยาเสพติด
แล้วก็นำฝ่ายปกครองตรวจกลุ่มเสี่ยง
ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ลงไปตรวจแบบนี้หรือเปล่า
คือคนที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาแล้วก็แค้นแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดในช่วงเวลาตีสี่เช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
คือจริงก็เป็นญาตินะคุณเป็นคนใกล้ชิดแหละฮะ
ก็คือนายอัธมงคลสมแก้วอายุยี่สิบแปดปี
เป็นญาติฝั่งภรรยาของประหลัดอาวุโส
เป็นผู้ก่อเหตุดักยิงนะฮะที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุหนึ่งกระบอก
ควบคุมตัวได้ที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลยางอำเภอกันธรารม
คือไม่ได้หลบหนีไปต่างอำเภอนะยังอยู่อำเภอเดียวกันนะครับ
แล้วก็ควบคุมตัวพร้อมกับปืนหนึ่งกระบอก
กาซีนสองแมกกาซีนลูกกระสุนจำนวนหนึ่ง
ซึ่งผู้ก่อเหตุนำไปโยนทิ้งสระน้ำข้างบ้าน
ก่อนที่ตำรวจจะสามารถงมขึ้นมาจากน้ำได้

จากนั้นคุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก
ซึ่งผู้ก่อเหตุให้การรับสาภาพนะครับ
ว่าไม่พอใจที่ผู้เสียชีวิตเนี่ย
มาว่ากล่าวตักเตือนเขาเรื่องของยาเสพติด
จึงเกิดเป็นความแค้นแล้วก็ก่อเหตุขึ้นในครั้งนี้นะครับ

คุณผู้ชมฮะส่วนช่วงสิบโมงที่ผ่านมา
ปรากฏมีเหตุชุลมุนวุ่นวายแล้ว
เพราะว่าตำรวจคุมตัวมือยิงไปทำแผน
ประกอบคำรับสาภาพหลังจากควบคุมตัวได้
เมื่อเช้ามืดใช่ไหมตีสี่ที่บริเวณ
อันนี้มาทำแผนนะที่บริเวณจุดยิงนี่แหละฮะ
บริเวณหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนองกี่นะครับ
ตอนทำแผนนะชาวบ้านจำนวนมากมา
ภรรยาของผู้เสียชีวิตมาดูการทำแผน
พร้อมตะโกนด่าทอผู้เสียชีวิตตลอดนะครับ
ก่อนที่ตำรวจจะพาตัวขอตะโกนด่าทอผู้ต้องหาตลอด
ก่อนที่จะพาตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดทิ้งอาวุธปืน
บริเวณสระน้ำข้างบ้านผู้ต้องหาเอง

ช่วงเวลาของความชุนมุนวุ่นวายเพราะอะไรคุณ
แม่ของผู้ต้องหาแล้วครับได้ตะโกนโต้เถียงกับชาวบ้าน
แม่บอกว่ากูไม่ได้สั่งให้ลูกกูไปฆ่าใคร

เหมือนที่ชาวบ้านพูดมานินทามานะครับ อืม
แล้วก็หันไปด่าลูกชายตัวเองด้วยคุณ
ลูกชายตัวเองกำลังถูกควบคุมตัวอยู่
หันไปด่าว่าเลยไหมไปตายซะไม่สมควรอยู่
จนเกือบมีเหตุชุลมุนตรงนี้นะครับ
แม่ผู้ต้องหาเปิดเผยว่าแม่เองก็ไม่รู้นะ

ส่วนข่าวที่ว่าลูกคลั่งยาและทำร้ายแม่ยืนยัน

ส่วนปมเหตุที่ลูกชายสารภาพว่าแค้นที่ผู้เสียชีวิตมาเตือนเรื่องยาเสพติด
แม่เองก็ไม่เคยเห็นการตักเตือนดังกล่าวแต่อย่างใดนะครับ
แล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าประหลัดอาวุโสคนตายคนนี้มาก่อนด้วย
รับว่าลูกชายเสพยาจนเสียสติ

ถ้าจะมีคนมาจับมาทำอะไรอย่าขัดขืนให้ความร่วมมือกับเขาไป

อะไรนะน้องขวัญ
แซวอยู่บอกคนไปเบิดเลยเดี๋ยวถึงมารับผู้เดียวแม่เป็นผู้บอก
ตำรวจก็สามารถที่จะสรุปคดีนี้ได้แล้วจับกลุ่มได้แล้วนะฮะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าเจ้าพนักงานนะครับ
และฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน

นำตัวผู้ต้องหาพร้อมหลักฐาน
ส่งสารจังหวัดศรีสะเกดฝากขังในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ

ช่วงบ่ายวันนี้จะมีการเคลื่อนศพมาบำเพ็ญกุศล

ในพื้นที่ตำบลบัวน้อยอำเภอกันทรารมเช่นกันนะครับ